ทยาใช่ไหม พัทยาบางละมุงไม่สิ้นคนดีครับ ครับ
คนดีเพียบ ของคุณลอตเตอรี่ ตกทั้งแผงใช่ไหม เออค่ะ
ผู้ชายคนนี้ขี่บิ๊กไบท์บูนแสงฟ้าไปนะฮะเป็นฟ่อนเลย
แบงค์พันธุ์ตกเกลื่อนถนนประเมินด้วยสายตาแล้ว
น่าจะ สามสี่หมื่นบาท มีพลเมือ้ งดีเก็บไปส่งโรงพักนะครับ โอ
ตอนนี้ไม่มีใครมาเอานะไม่มีใครมาแสดงความเป็นเจ้าของฮะ

นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ ภาพนี้เป็นภาพจากกล้องติดหน้ารถ
บันทึกภาพเอาไว้คนขี่บิ๊กไบท์สีดำป้ายแดงด้วยนะ

ตรงนี้คือถนนสุขุมวิทย์ขาเข้าพัทยาใช่ไหมปุ้ย

ใกล้กับศูนย์โตโยต้าสาขานาเกลือบางละมุง

เกือบสองทุ่มแล้วนะครับ
เมื่อเวลาประมาณขออภัยหนึ่งทุ่มวันที่ยี่สิบสองกรกฎาคม

คุณครูเจ้าของคลิปคือคุณครูธนุพงศ์ศรีแสนยง

แล้วเห็นบิ๊กไบท์สีดำแซงขวาขึ้นมา
แล้วทำเงินหล่นประเมินด้วยสายตาน่าจะสักสามสี่หมื่นบาท

เอาคนจอดรถลงไปเก็บกันหลายสิบคนเลย

นะครับแล้วเลยไปเลยไป

นะครับแล้วก็แจ้งตำรวจสพบังละมุง

พบว่ามีพลเมืองดีสองคนโอ้ต้องชื่นชม
โอ้โหโรงงานกลั่นน้ำมันไทยออย
ท่านมีพนักงานที่ดีมากนะ

แล้วก็มีพนักงานขับรถขนเงินอีกนะครับ

นี่ครับนี่ครับโอ้คนดีจริงท่าน

ระบุว่าเงินหล่นตั้งแต่ยี่สิบสองกรกฎาคม

ตามกฎหมายเดี๋ยวตำรวจเขาจะเก็บรักษาไว้ให้ปีหนึ่ง
ถ้าไม่มีใครมาแสดงตัวแสดงตน

เขาจะมอบให้คนที่เก็บได้ครับ

อาจจะคิดว่าไปวางลืมไว้ที่องค์ที่อื่นหรือเปล่า